มาต่อกันที่เทศกาลดนตรีเอาใจเด็กแนวกันบ้างดีกว่า

สำหรับเทศกาลดนตรีที่มีชื่อว่าโคตรอินดี้นะคะ
ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสามแล้ว
มาในคอนเซ็ปต์ห้างสรรพสินค้าไม่มีวันตาย
ตอนโคตรอินดี้พาซ่าเออชื่อตอนเขาก็เก๋มากเลยนะ
คือเขาบอกว่าเป็นชื่อห้างสรรพสินค้าที่ปิดตัวลง
แล้วก็มาตั้งเป็นชื่อเวทีถึงแปดเวทีด้วยกัน
และจะมีบรรดานักร้องนักดนตรีรวมกว่า๑๒๐วง
เขาบอกว่าเป็นการรวมตัวศิลปินที่มากที่สุดในเอเชีย

ยังไงตาแฉะไปเลยทีเดียวไปงานนี้คุ้มจริงนะ
คุ้มเลยนะคะไปงานเดียวบัตรแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งเหล่าศิลปินเนี่ยเขาจะมามอบความสุขความสนุกสนาน
ที่สำคัญนอกจากศิลปินแล้วยังมีร้านค้า
มาให้นักช็อปได้ร่วมจับจ่ายกว่าร้อยร้านค้าอีกด้วยนะคะ
เขาบอกว่าอยากให้คนได้ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบอินดี้อินดี้บ้าง
ซึ่งภายในงานเขาจะมีการรณรงค์
งดดื่มงดสูบงดเสพเฮ้ยเก๋อะคือดีมาก
แถมยังชวนให้มายกแก้วนมกันอีกด้วย
ซึ่งใครที่อยากจะหาความสนุกแบบแนวแล้วก็สามารถไปร่วมแจมกันได้นะคะ
ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ
ปีนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้า
ชื่อเวทีต่างก็เป็นชื่อห้างใช่ไหมพี่
เราเล่นกับคำว่าพาซ่ากับพลาซ่านั่นเองนะครับ
ของผมเล่นเวทีเมโทรนี่เวทีอะไรครับ

ปีนี้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือแน่นอนไม่เสพไม่สูบไม่ดื่ม
แต่ว่าเราชวนมาดื่มนมกันครับ

ปีนี้เราได้เอา ห้าสิบ บาทไปช่วยโครงการ เก้า คนละ เก้า ด้วย
นี่นอกจากจะได้ร่วมสนุกสนานฟังเสียงเพลงไปแบบสุดแล้วเนี่ย
ก็ยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วยนะคะ
สำหรับเทศกาลดนตรีของเหล่าเด็กแนว
ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เลยนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ดิฉันลองเข้าไปดูนะเขายังเปิดขายกันอยู่นะจ๊ะ
อนะคะก็เป็นแนวอินดี้แบบใสมาแนวใหม่
ดื่มนมนะคะคุณผู้ชมก็ลองไปกันดูแล้วกันนะคะ